ท่ามกลางการจับตามองวันชี้ชะตาพลเอกประยุทธ์จันโอชา
กรณีของบ้านพักหลวงนั่นเองนะครับ
สารรัฐธรรมนูญจะนั่งบัลลังอ่านคำวินิจฉัย

ตอนนี้ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบ
บริเวณพื้นที่โดยรอบของสำนักงานสามรัฐธรรมนูล
ในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะนะครับ
แล้วก็เตรียมรอรายงานเรื่องของการอ่านคำวินิจฉัย

ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวของเรานะครับคือคุณคารินกมุตโยธินนะครับ
เกาะติดอยู่ที่สามรัฐธรรมนูลบรรยากาศเป็นอย่างไรนั้น
ติดตามได้จากคุณคารินเลยนะครับ เชิญครับ เชิญค่ะ ครับคุณสืบสกุลคุณรสรินครับบรรยากาศที่บริเวณหน้าอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับ
ที่ตั้งของศาลรัฐธรรมนูญนะครับบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของศาลนะครับได้ชี้แจงให้สื่อมวลชนนะครับ
ปักหลักทำข่าวได้อยู่บริเวณบันไดด้านข้าง
โดยมีกำลังตำรวจเนี่ยตรึงดูแลความปลอดภัยอยู่หลังแนวรั้วนะครับ
และมีการติดตั้งเครื่องขยายเสียงเพื่อให้สื่อมวลชนเนี่ย
ได้สามารถฟังคำอ่านวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

บรรยากาศที่หน้าสารรัฐธรรมนูลถนนแจ้งวัฒนะ
ก่อนที่ศาลจะออกนั่งบันลังในเวลา สิบห้านาฬิกา
อ่านคำวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

จากกรณียังพักอาศัยในบ้านพักของข้าราชการทหาร
ในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์

หรือเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อคดีบ้านพักหลวงนะครับ
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีรถตู้ตำรวจกว่าสิบคันครับ
ยอยนำกำลังตำรวจเข้ามาในพื้นที่
เตรียมที่จะตรึงกำลังดูแลความปลอดภัยรอบอาคารสารรัฐธรรมนูญ
โดยมีการวางแผงเหล็กกั้นหลายชั้นในระยะห่างจากศาลประมาณ ห้าสิบ เมตร
พร้อมติดประกาศห้ามชุมนุมใกล้พื้นที่ศาลในระยะ ห้าสิบ เมตร
ผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะมาตราแปดครับ
มีจัดพื้นที่เตรียมไว้ให้สำหรับสื่อมวลชนได้ฟังคำตัดสินของศาลในวันนี้นะครับ
เพื่อให้สื่อมวลชนเนี่ยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ตลอดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา
เป็นต้นไปที่จะมีการอ่านของสารรัฐธรรมนูญนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ของศาลนะครับได้ชี้แจงกับสื่อมวลชนนะครับขอให้อยู่หลังแนวรั้วเหล็กกั้นนะครับ
ไม่ให้เข้าไปใกล้พื้นที่ศาลรัฐธรรมนูญเกินกว่าระยะห้าสิบเมตรครับ
พร้อมในตอนนี้นะครับมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าสิบนายยืนตรึงกำลังอยู่หลังแนวรั้วเหล็กครับ
ล่าสุดยังไม่มีการปิดการจราจร รถยนต์เนี่ยยังสามารถสัญจรได้ตามปกติครับ
ย้อนกลับไปสำหรับคดีดังกล่าวนี้นะครับเริ่มต้นมาจากฝ่ายค้านเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยนายประเสริฐจันทรรวงทอง
สสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยได้เปิดประเด็นกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ว่าจงใจไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ว่าด้วยการขัดกันของผลประโยชน์
เนื่องจากยังพักในบ้านพักทหารโดยไม่จ่ายค่าเช่าค่าน้ำและค่าไฟนะครับทั้งที่เกษียณอายุราชการจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้า
ถือเป็นการรับประโยชน์จากหน่วยงานรัฐและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอันเป็นอุดมการณ์ในลักษณะที่ร้ายแรงอีกทั้งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็ห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเกิน สามพัน บาทครับ
ต่อมาครับในเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาพร้อมสสฝ่ายค้านรวม ห้าสิบหก คนได้เข้าชื่อกันยื่นคำร้องผ่านประธานสภาเพื่อให้ส่งเรื่องนี้ไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลง
พาะตัวตามรัฐธรรมนูญหรือไม่จากกรณีพักอาศัยในบ้านพักหลวงก่อนที่ประธานสภาจะส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยครับสำหรับในปัจจุบันนี้ครับพลเอกประยุทธ์ยังพักอาศัยที่บ้านพักภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์ถนนวิภาวดีรังสิตครับ
สำหรับในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับคุณผู้ชมต้องมาติดตามครับคำอ่านวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จะสิ้นสุดลงหรือไม่นะครับและนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดบริเวณหน้าศาลรัฐธรรมนูญครับ
ครินทร์ กมุจโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน